ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
ปีใหม่แล้วนะปีนี้ก็ปีหกหกแล้วนะครับปีกระต่าย
ก็ต้องขอให้แฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรง

เอาเหรอสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วใครที่ขับรถกลับบ้านนะ

ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ

รวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวยกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าสุขสันต์ปีใหม่ Happy New Year กันทุกคนนะครับคุณผู้ชม
ในโอกาสพิเศษแบบนี้เราเลยรวบรวมความเป็นที่สุดในรายการจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มาให้คุณผู้ชมได้อิ่มเอมใจกันอีกครั้ง
มาเริ่มกันที่ที่สุดของความอร่อย
สำหรับร้านแรกเรามากันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับร้านอาหารนายแกะร้านหน้าตาบ้าน
ที่บรรยากาศเนี่ยอยู่ท่ามกลางทุ่งนาวิวดีดีแต่ข้างในมีอาหารระดับเหลารสชาติเยี่ยมราคาก็ถูกถูก
จนชื่อเสียงเรื่องลือถึงขั้นว่ามีลูกค้ายอมขับรถข้ามจังหวัดมาเพื่อลิ้มลองกันเลยทีเดียว
ที่สำคัญเนี่ยครับเขาไม่รับจองโต๊ะทางโทรศัพท์ด้วยนะ
และถ้ามาหลังเที่ยงเผลอเนี่ยโต๊ะเต็มของหมดอดกินก็ไม่รู้นะ
ขึ้นชื่อขนาดนี้จะอร่อยขนาดไหนให้เฮียป้องกับน้องจ๊ะไปพิสูจน์กันเลยครับ
โงก๊วยผัดกุ้งชูชีปลาหมอและกุ้งนึ่งนมสดกันแล้วล่ะครับ
อร่อยหอมพริกไทยอ่าที่เด็ดขึ้นมาคือพริกไทยหมูก๊วยกับอันนี้พุษาใช่ไหมฮะ พุทราจีน
จีนนะฮะตัดกันดีมากเลย
กุ้งนมสดคือมันอร่อยมากคือนมสดกับไข่อะ
ด้วยความที่แบบว่ามันเข้ากันอะทุกคนคือละลายในปากเลย
เหมือนแบบเราไม่ได้กินข้าวไปเลยเมื่อกี้นี้
รสชาติแบบบ้านเราเลยอะหากินไม่ได้ในกรุงเทพ
ใช้คำนี้ดีกว่าแล้วอร่อยมากคือจะบอกว่า
เนื้อปลาหมอพ่อมันดูสดมากเลยอะ นี่ไส้เทวดาเป็นไส้หมูทอดกรอบ
กินแล้วมันต้องนี่เลย อร่อยอะพ่อ อร่อยไหมอร่อยไหม
จากร้านอาหารเหลาสไตล์บ้านก็มากันที่อีกหนึ่งเมนูระดับพัฒนาคาร
อย่างหมูหันกันบ้างกับร้านนี้เลยครับ

ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาขายได้ถึงวันละสามร้อยตัวเลยนะ
เคล็ดลับการทำหนังกรอบที่อร่อยถึงขั้นว่า
เฮียป้องเนี่ยยังต้องไปลองทำดู
นอกจากนี้ก็ยังมีบ่อตกกุ้งที่สามารถเอาขึ้นมาเผากันสดสด
แถมยังมีเมนูอื่นให้เลือกชิมอีกเพียบเลยล่ะครับ
เรียกว่าสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือนเลยทีเดียว
ขายดีขนาดนี้ก็ต้องพิสูจน์กันหน่อยล่ะครับว่าจะอร่อยขนาดไหน

เขาให้กินหมูมากินแป้ง

กรอบมากน้ำจิ้มยิ่งแซ่บกุ้งเผาค่ะที่นี่บอกเลยว่าเป็นกุ้งแบบเป็นเป็นเลย
คุณช้อนมาได้เลยแล้วทางร้านจะเผาให้เอง
สดมากเนื้อแน่นและกินเข้าไปคือฉ่ำมากคุณค่ะ
คือแบบมันกรึบกรึบเลยและที่สำคัญเลยนะ น้ำจิ้มคือแบบเด็ดจริง
แกงคั่วหอยขมค่ะ คั่วหอยขมนะครับ ใช่ โอ้โห จะเป็นหอยขมที่แกะมาแล้ว
มีแต่ส่วนเนื้อเลย แกงคั่วหอยขมพริกแกงสูตรลับของทางร้านนะครับ ใช่
อร่อยจริงอร่อยมาก เข้มข้นอร่อยไม่ได้อวยแต่อย่างใดเรื่องจริงนะครับ
แหม อร่อยทุกอย่างถึงขั้นไม่วางช้อนกันเลยทีเดียวนะเฮียป้องน้องจ๊ะ
แต่ชิมหมูหันกันเสร็จเรียบร้อยเราก็หันไปหาเป็ดกันบ้าง
กับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าวิไลที่นี่นะครับเขาขายเป็ดได้สูงสุด
วันละถึงหกร้อยตัวเลยทีเดียวแถมเขามีน้ำซุปเข้มข้นหอมกลุ่น
ที่เก็บไว้ใช้กว่ายี่สิบปีอีกด้วยเรียกว่าอร่อย
ตั้งแต่เนื้อเป็ดชำยันเครื่องในเลยทีเดียวล่ะครับ
แบบนี้คงต้องพิสูจน์กันสักหน่อยแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
แม่อร่อย สัมผัสของกลืนเนี่ยมันจะกรึบๆนี่กรึบมากไม่คาวแล้วก็ไม่แข็ง
นุ่มกำลังดีอ่า
ตับหนูอะเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้สุกจนแข็งอะทุกคน
มีความนุ่มของตับ ครับ แต่ไม่ขาวอร่อยมาก
เนื้อเป็ดละลายในปากนิ่ม
เมื่อกี้ที่เราตักอะเฮียเห็นไหมตอนเราตักอะยังยุ่ยแล้วอะ
เหนียวแล้วมี texture ของการได้สัมผัสไข่ไส้
รวมแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดของแม่อร่อยเลย

แต่คุณดูลูกค้าคือแบบว่าลูกค้าจริงนะคะที่ไปยืนอยู่ตอนนี้นะคะ
ดูการกินของพวกเราจริงจังเวอร์
ถูกใจสายเป็ดกันสักขนาดนี้ก็เป็นเครื่องการันตีเลยครับว่า

สบการณ์แน่นขนาดนี้รสชาติจะเด็ดขนาดไหนตามน้องใบตองและพี่เจเนเฟอร์

ต้นตำรับ นี่ นี่เขาคนแต่ว่าแปลว่าเขาใส่ไปแล้วก่อนหน้านี้ใส่อะไรคะ

นี่ ตรงกลางผมขอเจาะหน่อยนะ จะได้ใส่ไข่แดง นี่ ไข่ลงไป ฮัลโหลฮัลโหล โอเค อ่า อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ น้ำมันงาเนี่ยมันจะทำให้
ไม่ไม่สาบไม่คาว กบกลิ่นของเขา ปกติขายได้วันหนึ่งกี่จานเคยนับไหมคะ
ตัวนี้ตัวนี้หลักสิบ หลักสิบอัพ หวานมากเลยอะ รสชาติเหมือนทูน่าเป๊ะเลย ไงคนไม่กินเนื้อ ใช่ โอ้ยอร่อยอะอร่อยเฉย พูดถึงเนื้ออีกแล้วมีเนื้ออีกไหมอะ มีเนื้ออีกเมนูหนึ่งมีเมนูอะไรที่เป็นเนื้อย่างไหมคะ

โอ้โหดูเลย

เธอเธอไม่กินเนื้อนี่
เธอพลาดอะไรบางอย่างในชีวิตอะ ส่งตัว

แต่ขึ้นชื่อว่าร้านลาบลับทั้งที

มันต้องมีเมนูส้มตำปูปลาร้า
ว่าแล้วก็ให้ตัวแม่โชว์ลีลาตำเจ๊คิมสักครกได้ไหมล่ะครับ

เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว

ชูรสถึงอร่อย หนูตักแล้วอร่อย

โอ้โห ดูลีลาเจ๊คิมของเราเนี่ยไม่เบาเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาชิมรสชาติอาหารจากเชฟยอดรักแห่งร้านลาบลับๆกันแล้ว
มาดูกันว่าเมนูไหนจะอร่อยถูกใจน้องใบตองและเจ๊ขิมของเรากันบ้างครับ
ยอดแนะนำหน่อยเมนูตรงหน้ามีอะไรบ้าง

เป็นก้อยก็คือเป็นเหมือนลาบแซลมอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

อันนี้คือตำปลาร้าสายแซลมอน
เส้นมะละกอที่มันแบบกัดเข้าไปแล้วมันกรอบอะ

ดีอร่อยไม่เหนียว

เรามีอีกหนึ่งร้านลาบที่คราวนี้เป็นปลาดุกกันบ้าง
กับร้านลาบปลาดุกป๋าวันนา
ผสมกับลาบปลาดุกมันจะได้ดับกลิ่นคาวได้ครับอ้าว
เคละใส่พริกป่นพริกป่นก็ใช้พริกเกรดเอมา
มะนาวประมาณนี้ครับ ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็สะระแหน่ครับผม
ก็เป็นเสร็จพิธีได้กินเลยครับ หน้าตาเนี่ยน่ากิน
น่ากินมากเลยล่ะครับเนี่ยวันหนึ่งใช้ปลาร้อยสี่สิบตัวครับผม
ไปตลาดตีห้าครับกลับมาถึงบ้านก็ประมาณเจ็ดโมง
ก็เริ่มหมักหนึ่งชั่วโมงก็ขึ้นเตาย่างเสร็จก็ประมาณสามโมงครึ่ง
เตรียมของเสร็จมาตั้งนี้ก็สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงคือพร้อมขายได้เลยครับ
คุณแม่ขายส้มตำด้วยนะครับ ผมก็ลาบปลาดุกย่างไก่ย่างล้วงข้าวเหนียว
ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ เห็นว่าขายดีจนมีเงินเลี้ยงครอบครัวได้สบายสบาย
แถมซื้อที่นาเอาไว้เผื่อใช้ชีวิตในอนาคตได้เลยล่ะครับลุงนา ก็พออยู่ได้ครับ
เก็บเล็กผสมน้อยส่งลูกเรียนจบปริญญาคนโตแต่คนเล็กเพิ่งอยู่ปีสาม
กำไรก็ไม่เยอะวันละพันกว่าบาททำกันสองคนเนาะ
ก็เอากำไรจากการค้าขายไปซื้อที่ที่ต่างจังหวัดประมาณสิบห้าไร่ได้ครับ
สิบห้าไร่ประมาณล้านห้านี่แหละครับแก่มาก็เลิกกิจการ
ย้ายฐานไปอยู่บ้านนอกทำไร่ทำนาไม่ต้องไป เป็นหนี้เป็นสินเขา แม่
เป็นตัวอย่างของคนทำมาหากินแบบนี้งั้นให้ลุงนาฝากข้อคิดถึงคนที่
อยากจะค้าขายไว้สักหน่อยดีกว่าครับ ต้องขยันอดทนหน่อยนะครับ
เพราะว่าหน้าฝนมันก็ลำบากหน่อยช่วงโควิดสู้นะครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปด้วยดีเพื่อความอยู่รอดครอบครัวของเรา
ขอให้สู้นะครับฝาวันนางเปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงเย็น
เชิญชวนนะครับมาลาบปลาดุกก็ที่ละสี่สิบบาทข้าวเหนียวก็ห่อละห้า
ข้าวคั่วคั่วเองพริกป่นคั่วเองใส่ปลาร้านัวๆแซ่บๆศูนย์เก้าสองสี่สามเก้าห้าเก้าห้าหนึ่งครับ
ซอยกามาอุดหนุนเด้อป๋าวันหน้าขายซุมื้อ
สุดจริงเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมสำหรับที่สุดของความอร่อย
แต่ช่วงหน้าเรายังรวบรวมความเป็นที่สุดไว้ให้ชมอีกหลายเรื่องแบบอัดแน่นจุใจกันเลยทีเดียว
จะมีเรื่องอะไรบ้างอดใจรอสักครู่เดียวครับ
ในนี้มีอบเชยค่ะครับผมมีใบกังวานแล้วก็มีอ่า
มีลูกเทนลูกเทนแพงค่ะในนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกเทนแพงนะฮะ

โอ้โห เออซื้อดีกว่าชุดเท่าไหร่วะ เศรษฐีป้ายแดง กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
กับอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนรายการให้ความสนใจและคอยติดตามกันอยู่เสมอ
นั่นก็คือการเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้แต่ละร้านอร่อยจนขายดิบขายดี
ใครอยากเป็นเศรษฐีป้ายแดงต้องจับตาดูช่วงนี้ไว้ให้ดี
เพราะเรารวบรวมที่สุดของการเปิดสูตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มาให้ชมกันอีกครั้ง มาเริ่มกันที่ร้านข้าวหมกไก่หวังบู่
ร้านดังเจ้าของตำนานความอร่อยแห่งเมืองสมุทรปราการ
ที่เริ่มต้นกิจการด้วยเงินเพียงสองร้อยบาทแต่วันนี้ขยายสาขาได้มากถึงเก้าสาขา
สร้างรายได้ต่อเดือนมากถึงล้านกว่าบาทเลยทีเดียว เขามีเคล็ดลับอะไร
ที่ทำให้ข้าวหมกไก่อร่อยจนขายดีขนาดนี้ตามเฮียป้องเข้าครัว
ไปล้วงสูตรลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาบุกครัวนะครับ
เปิดความลับความอร่อยกว่าห้าสิบสามปีนะครับ
หมกไก่หวังบูค่ะอ่าเริ่มอันนี้แน่เลยเหลืองเหลืองคือ
อันนี้คือเครื่องข้าวบดไก่นะคะ ค่ะที่ก็บดเรียบร้อยแล้ว ครับผม ดม
และนี่คือผงย่าฟั่นค่ะ ผงย่าฟั่นค่ะ คือน้องไม่เคยได้ยินครับมันคืออะไรพี่ เอ่อ
ผงย่าฟันก็คือแบบว่าทำมาจากเกษรดอกไม้นะคะของอีหลานนะคะ
นี่คือเกลือ อันนี้เกลือแกงค่ะ
ต้องใช้เกลือแกงนะคะอันนี้หัวหอมเจียวที่เจียวแล้วจะเอาไว้โรยหน้านะคะ

ขมิ้นขมิ้นค่ะต้องเป็นของอินเดียเหมือนกันค่ะ
ถ้าเป็นของไทยมันสีไม่ค่อยออกค่ะอ๋อร้านนี้คือเน้นว่าต้องอินเดียเลย
ใช่ค่ะและนี่คือซอสมะเขือเทศนะคะครับค่ะและเห็นว่าหอมเจียวต้องซอยเรียกว่า
อ๋ออันนี้ใช่ใช่อันนี้ต้องซอยวันต่อวันนะคะที่อยู่ในหม้อนี้นะคะ
ถ้าค้างคืนจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่ คือมันจะเหม็นหืดค่ะมันจะเหม็นหืด
เราต้องซอยเตรียมเอาไว้วันต่อวันเลย ใช่ค่ะ อ๋อถ้าขายได้หมดก็คือทิ้งเลย
อะครับมีวัตถุดิบครบแล้วนะฮะทำยังไงต่อครับคุณแม่ครับ
ก็เจียวหัวหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้ที่แล้วนะคะแต่เราก็เอาไก่เนี่ยใส่เข้าไปนะคะ
ในหม้อสิบห้าโลค่ะ ใส่นมสดด้วยค่ะ พี่นะอันนี้คือเราใส่นมสด
ทำให้ไก่นุ่มนะคะ อ่า ไอ้ที่ว่าไก่นุ่มๆเนี่ยคือนมสดด้วย
ช่วย ไก่นี่คือพร้อมจะหมักหรือยังครับพี่ พร้อมจะหมักแล้วนะคะ
ต้องทำอะไรบ้างครับใส่เครื่องกระหมกค่ะ.
ใส่มะเขือเทศด้วย ใช่ใช่ต้องใส่แล้วกลมกล่อมค่ะแล้วก็ผงย่าฟันนะคะ
ทำให้ออกสี ทำให้ออกสีค่ะ อันนี้ของแพงด้วย ใช่ของแพงค่ะ
ค่ะและที่สำคัญทำให้ไก่หอมนะคะ หอมแล้วก็นุ่มมาก ครับผม
ว่าจริงหลายอย่างมากเลยครับเนี่ยก่อน หลายอย่างค่ะหลายอย่าง
เห็นว่ากินง่ายง่ายอย่างนี้เวลาทำเสร็จออกมานี่ก็ไม่ง่ายเนอะ ค่ะผักชีค่ะ
โอ้ถ้าทีวีมีกลิ่น คุณผู้ชมจะได้กลิ่นด้วยนะฮะ มา หมูเลือผักชีค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ครบแล้ว เติมน้ำ หน่อยค่ะ เอานะคะ อะแล้วน้ำเชื่อมเติมน้ำครับค่ะ
โอเคเราเคี่ยวรอให้ไก่เซ็ตตัวนะครับขั้นตอนหมกไก่เสร็จแล้วครับ
อันนี้เรามาดูข้าวดีกว่าค่ะที่เมื่อกี้บอกว่าข้าวเนี่ยต้องลวกก่อนใช่ค่ะ
มันยังไงครับคุณพี่ครับ เอ่อเดี๋ยวต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ
ครับผม มีใบกังวานแล้วก็มีมีลูกเฮนลูกเฮนแพงค่ะในนี้ค่ะ ใช่ค่ะ โลละหมื่นสอง อ่าใช่ค่ะ ลูกเฮนแพงนะฮะ ไหนพี่ลูกเฮน โลละหมื่นสอง

โอเคค่ะอ่าเอาเอาข้าวใส่เลยค่ะ

อ่านี่นะฮะนี่คือขั้นตอนการตะหลิวอันใหญ่ค่ะ
ลวกข้าว คนอีกแล้ว โอ้โหพี่ ใช่ค่ะ ใช่คน
กี่นาทีครับพี่ประมาณ เอ่อประมาณเจ็ดนาทีค่ะเจ็ดนาทีโอ้โห
จนกว่าเขาเรียกอะไรมันจะเข้ากันใช่ไหม เป็นตากบ ใช่ค่ะเป็นตากบค่ะ
อยากเห็นพี่ว่าไอ้ตากบมันเป็นยังไง สูตรลับที่สำคัญคือการทำสองหม้อ
ในเวลาเดียวกันนั่นเองล่ะครับหม้อที่ใช้ลวกข้าวต้มน้ำใส่เครื่องเทศหนึ่งหม้อ
เพื่อให้ข้าวสะดุ้งอีกหนึ่งหม้อเนี่ยใช้สำหรับผัดเครื่องเทศสำหรับหมกไก่
ให้มีกลิ่นหอม อ่านะครับผ่านไปเจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ ใช่ค่ะ
ข้าวลวกเสร็จแล้วคุณพี่เรียกว่าข้าวตากบ ค่ะใช่ค่ะแล้วเราจะโรยหัวหอมเป็นชั้นๆ
แล้วก็ข้างบนนี่ก็จะโรยน้ำข้างบนหน่อยหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวพอเวลาเวลาเสิร์ฟเนี่ยค่ะเดี๋ยวน้องเขาจะเอาข้าวออกครึ่งหนึ่ง
เสร็จแล้วก็จะงัดไข่ข้างล่างแล้วขึ้นมาแล้วก็เรียงให้สวยงาม
แต่แล้วก็พอเวลาลูกค้าสั่งแล้วก็ตักข้าวมาแล้วเราเอาไก่ใส่ไว้ข้างบนค่ะ
พี่แล้วสีข้าวสังเกตว่ามันเหลืองนวลสวยมากอันนี้เหลืองมะขมิ้นใช่ไหมใช่ค่ะ
มิ้นกับย่าฟั่น ค่ะใช่ค่ะ ย่าฟั่น อ๋อที่เป็นสูตรลับ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เหมือนไก่เนี่ยอยู่ข้างใต้แล้วใช่ค่ะ
หมกเข้าไปอีกใช่ค่ะอ๋อนี่คือที่มาของชื่อข้าวหมกไก่
ใช่ค่ะก็คือเอาข้าวเนี่ยหมกกับไก่เข้าไป
ค่ะแล้วปิดฝาคือหมกมันถูกต้องนานเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนะฮะ จากข้าวหมกไก่ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์
เรื่องอาหารของชาวมุสลิมเราก็มากันอีกหนึ่งวัฒนธรรมอาหารอย่างข้าวแรมฟืน
ตัวแทนอาหารของชาวเชียงตุงประเทศเมียนมา
ที่อาจจะหากินยากสักหน่อยในบ้านเรา
แต่ก็กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ร้านใบบัวอาหารเชียงตุงไม่เหมือนใคร
จนประสบความสำเร็จสร้างรายได้เป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไปเลย
ซึ่งวิธีการทำข้าวแรมฟืนจะเป็นยังไง
ตามน้องใบตองเข้าครัวไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้ไม่ต้องเข้าครัวมาอยู่กับแม่ออนแล้วนะคะคุณผู้ชมและนี่วัตถุดิบหลักที่เอาไว้ใช้ทำข้าวแรมฟืนซึ่งเป็นแบบของขึ้นชื่อของร้านเนาะคุณแม่
มีวัตถุดิบอะไรยังไงบ้างทำไมมีสามอย่างมีอะไรคะ อ๋ออันนี้อันนี้ถั่วกะลาเปสีเหลืองค่ะอันนี้ สีเหลือง
ถั่วดินเป็นถั่วลิสงค่ะ ข้าวเจ้าแข็งสีขาวอันนี้หุงทาน

นะคะ ไว้ทำข้าวแดงฟืนอย่างเดียว อย่างเดียวเท่านั้น รสชาติก็จะต่าง ตามวัตถุดิบต่างๆ ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้น ต่างกัน
แม่ออนสาธิตวิธีการทำให้ใบตองดู

สีขาวดูนะคะ อ๋อได้ค่ะอันนี้คือแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ค่ะแช่

หนึ่งคืน เดี๋ยวออกดูข้างล่างค่ะ
น้ำมันใส่ลงไปเลย
เรียบร้อยนะคะเราก็ได้แป้งที่โม่ออกมาแล้วนะคะ
แม่บอกว่ายังมันไม่เสร็จแค่นี้

อุ้ยมันข้นแล้วคุณผู้ชมดูดิ
แล้วแม่ต้องเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยเหรอ?
ต้องเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยให้มันเหนียวนะคะ

เราจะรู้ได้ยังไงว่าแป้งมันได้ที่แล้วอะแม่

หลังจากได้ที่แล้วเนี่ยค่ะเราต้องทำยังไงต่อแม่
เทใส่ถาดให้มันกระด้างอะค่ะ

เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ

เขาต้องทำสดใหม่ทุกวัน
ตั้งแต่ตีสามเพื่อให้ทันเปิดร้านตอนสิบโมงเช้า

ไม่สามารถเก็บเอาไว้ข้ามคืนได้นั่นเองล่ะครับ

เราต้องมาตัดตัดตัดอย่างนี้เหรอคะ

แล้วแต่ลูกค้าจะเอายำใส่น้ำ
แล้วก็เอาจะจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ นี่

ถ้าแบบยำก็จะตัดเป็นยังไงคะแม่
ตัดตัดเป็นแบบนี้ค่ะ

ก็อันนี้ค่ะ ส้มอย่างเงี้ย พริกพริกต้ม ค่ะ

เทศ โอ้

ยำข้าวแรมฟืนค่ะ
จบจากเรื่องของข่าวก็มาสู่ของหวานกันบ้าง
อย่างโรตีสายไหมของดีประจำจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาไม่ธรรมดา
เปิดรับคิวแค่สิบห้านาทีเนี่ยหมดแล้วนะครับ
ที่สำคัญไม่มีขายหน้าร้านใครอยากกินต้องสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้โห ยอดขายเนี่ยถล่มทลายขนาดนี้
เขามีเคล็ดลับการทำยังไงให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไปสืบกันเลยครับ

แต่เรื่องเส้นสายหมายเนี่ยทางพ่อแล้ว

ถ้าตรงไหนไหม้เราก็จะหมุนห้ามคนเด็ดขาดสูตรของมันคือไม่มีการคน
อยากรู้เลยว่าการที่แบบว่าพ่อมาแบบสาวไอ้ไหมเนี่ยพ่อใช้เคล็ดลับหรือว่าเรียนมาจากไหนคะ
เรียนมาจาก ประสบการณ์ตัวเองอะแหละเราก็ทำเรียนด้วยตัวเองไปเลยใช้ประสบการณ์

ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนี่ไง
ทุกกิจกรรมนี้อยู่กับของร้อนหมดเลย

ทุกคนเคยโดนลวกกันมาหมดไหมฮะ โดนครับ

นี่ครับแถมแถมอย่างนี้เรียกว่าน้ำตาลสุกแล้ว น้ำตาลสุกแล้วครับ
ขั้นตอนต่อไปครับอันนี้คือทำอะไรครับพ่อ?
เหลวจะทำให้เป็นก้อน
อ้าว แช่น้ำเย็นมัน รอเย็นนี่คือรอเย็นรอเย็น ใช่รอเย็น
รอเย็น ที่เห็นคุณพ่อหมุนหม้อน้ำตาลแบบนี้ก็คือเทคนิคการระบายความร้อน
โดยใช้น้ำที่อุณหภูมิปกติและการหมุนของหม้อทำให้น้ำตาลก่อตัวอีกครั้ง
หลังจากการเคี่ยวความร้อนมานั่นเองล่ะครับซึ่งคุณพ่อก็จะใช้ไม้พายพลิกไปรอบรอบหม้อนี้
จนก่อตัวได้ที่สีสันเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชม
กิโลแม่ ไปเรื่อยเบื่อก็หยุด ไปเรื่อย

ไม่ออกเสียงเงียบ รู้ยังว่าใครใหญ่ในบ้านนี้
รู้ละ อ่า ได้แล้วไป
จับไปให้ลุง จับไปให้ลุง โอ้ โอ้

เป็นวิธีการสาวใหม่ใช่ไหมพ่อ มันไม่มี มันสวยแล้วอะ

นี่มันดูไม่ออกเลยนะว่าเมื่อกี้มาเป็นก้อนอะ

ขอเชื่อหน่อยเห็นบอกว่าต้องใช้ตัวแยกน้ำตาลมา แยกยังไงครับ นี่ไงตัวแยกน้ำตาล น้ำตาลร้อนตัวแยกน้ำตาลก็ต้อง
คุณผู้ชมครับการทำสายไหมไม่ได้ใช้น้ำตาลอย่างเดียว
แล้วมาสาวจนกลายเป็นเส้นใหม่นะครับวัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือ
ตัวแยกน้ำตาลโดยนำแป้งสาลีผสมกับน้ำมันบัวกวนให้เข้ากัน
ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วไปอังไฟให้ร้อนเล็กน้อย
เพื่อมาผสมกับตัวน้ำตาลที่เราเคี่ยวและจับตัวกันเป็นก้อน
ตะวัดเข้าหากันให้เป็นวงกลมโดยใช้ไม้ยืดก้อนน้ำตาลให้เป็นเส้นยาว
ซึ่งตัวแยกน้ำตาลก็จะเกาะและเคลือบบนเส้นสายไหมที่ผ่านจากสาวไหมนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
แต่เส้นกำลังจะแยกกันแล้วนะจ๊ะดูดิ ดูดิ เออนี่ไง
มันเหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยอะ ต้องใช้กำลังภายใน
แล้วมันต้องเป็นพ่อคนเดียวเลยที่ดึงใช่ไหมในบ้านเนี้ย อะไร ใช่ อ้าวดึงแล้ว ดึงอะดึงยาว
เออน่ะยังไงอะแม่ไปอีก
น้องจ๊ะจะไหวไหมล่ะครับเนี่ยดูแล้วเนี่ยต้องใช้แรงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
มีน่าล่ะดูกล้ามแขนของคุณพ่อสิแน่นเป็นมัดเลยนะครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าเรามาให้สุภาพบุรุษพระเอกตัวจริงของเราดีกว่าว่าจะสาวไหมได้แข็งแรงขนาดไหน
เอ้าสู้เขานะครับเฮียป้อง ไปดึงถนัดแถบไหนดึงไปเลย
เออซื้อดีกว่าชุดเท่าไหร่วะ แล้วมันจะต้องดึงนานขนาดไหนเนี่ย
ก็ประมาณนึงให้ดูว่ามันนิ่มหน่อย อะคุณพ่อถ้าเสร็จแล้ว
อย่างนี้เราจะทำยังไงต่อคะ เดี๋ยวเราก็จะเยอะให้มันขาด
เยอะเยอะ เยอะให้มันขาด ให้มันขาดกระเทียวตอนนี้คือเตรียมพร้อมขายได้เลยใช่ไหมฮะ

วงด้วยมือเราชำนาญแล้ว

ขีด กิโล คือคุณพ่อคุณพ่อก็อยู่แผนกนี้เลยคือแบบว่า
โรตีสายใหม่อันนี้เลยและคุณแม่อยู่แผนกอะไรคะ
เก็บตังค์อย่างเดียว โอ้โหเข้าทางเลย โอ้โห
กว่าจะได้โรตีสายไหมมาสักชุดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย
แต่เรื่องของหวานยังไม่หมดเพียงเท่านี้
จากอายุทยาเราไปต่อกันที่นครปฐม
เพราะที่นี่เขามีร้านมะม่วงน้ำปลาหวานที่ขายดีดี
คู่ตลาดองค์พระปฐมเจดีมายาวนานกว่าสิบเจ็ดปี
ซึ่งแต่ละวันเนี่ยครับมีลูกค้ามารอต่อคิวซื้อยาวยาว
ยอดขายเรียกได้ว่าเป็นหลักหมื่นต่อวันเลยล่ะครับ
หมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่วันค่ะ
ขายทุกวันไม่เท่ากันทุกวันเพราะว่าลูกค้ามากน้อยแล้วแต่วันค่ะ

ก็น่าจะเป็นอยู่ที่กุ้งนะคะเครื่องแน่นลูกค้าน่าจะชอบค่ะ
แล้วก็กะปิน้ำกะปิแห้งกำลังจะมีตัวใหม่เป็นกะปิโวค่ะ
ราคาที่อยู่หน้าร้านก็จะมีถ้วยเล็ก สามสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย
แต่ว่าขายราคานี้เป็นสิบปีแล้วนะคะยังไม่ได้ปรับขึ้นราคาอะไรเลย
ซึ่งพอมาถึงก็เจอพี่ยุเจ้าของร้านกำลังจะทำน้ำปลาหวานอยู่พอดี
เลยขอเข้าไปคุยกันก่อนครับว่าน้ำปลาหวานสูตรเด็ดของระคังทองเนี่ย
เขาทำยังไงแต่เห็นมีน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้อยู่แล้ว
ในนี้เนี่ยมีอะไรผสมลงไปบ้างล่ะครับเนี่ย
ในนี้ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวกะปิแล้วก็มีน้ำปลาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งฟอยขาวค่ะอันนี้ก็จะตามด้วยกุ้งใหญ่นะคะ
ใส่กุ้งจนพูนขนาดนี้เลยล่ะครับ
ว่าแต่ทำไมต้องใส่ไปทั้งสองกุ้งแบบนี้ล่ะครับพี่ยู
เพราะว่าลูกค้าบางคนชอบกินตัวเล็กบางคนชอบกินตัวใหญ่ไม่เหมือนกันค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นไส้หอมแดงเลยค่ะถ้าหอมแดงก็จะเป็นสดนิดนึง
อันนี้ก็เป็นพริกจินดา พวกจินดา พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำการคนให้เครื่องต่างทั้งกุ้งแห้งหอมแดงและพริกเข้ากันดี
แล้วก็จะตักเฉพาะผิวหน้าที่เครื่องลอยขึ้นมาใส่กระปุก
เพื่อให้ได้น้ำปลาหวานเครื่องแน่นแน่นเน้นนั่นเองล่ะครับ
น้ำปลาหวานเรียบร้อยก็ต้องขอมาดูที่มะม่วงกันสักหน่อย
ซึ่งที่ร้านนี้เนี่ยใช้มะม่วงอะไรล่ะครับ
ถ้าหลักเลยทั้งปีก็จะเป็นแก้วขมิ้น
ถ้านอกฤดูจะเป็นมหาชนกเดือนเก้าฟ้าลั่นมรกตเขียวสามรส
แต่ถ้ากินเข้าสุดเลยก็จะเป็นแก้วขมิ้นค่ะ
แหมเห็นขายดีขนาดนี้แล้วไปเอาสูตรการทำมาจากไหนล่ะครับเนี่ย
จริงจริงได้มาจากแม่แฟนค่ะแล้วพอพี่แต่งเข้ามาพี่ก็เข้ามาทำต่อค่ะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรใช้หอมไทยแท้นะคะ
จินดายอดสน แล้วก็อยู่ที่ตัวกุ้งด้วยอะค่ะ เปลี่ยน
เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็เริ่มจากโต๊ะเล็กๆเลยค่ะ ขายมะม่วงวันละห้าโล สิบโล ยี่สิบโล สี่ห้า ปีแรกๆ ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาค่ะ เราก็ดัดแปลงไปเรื่อยๆ จากใช้กุ้งสีนี้ตัวนี้เราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปรับปรุงมาตลอดค่ะ
แล้วกว่าจะปรับสูตรจนลงตัวเป็นที่ถูกใจจนขายดีขนาดนี้

บ่นกับด่าเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
บางทีก็กุ้งไม่ดีพริกไม่ดี

เราก็พยายามแบบจะดูแล
แล้วเราก็จะไปบอกเด็กของเราว่ามันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้น
ก็ขอโทษด้วยจริงถ้ามันพลาดไป

แบบนี้อยากให้ฝากเคล็ดลับความสำเร็จ
ไว้หน่อยดีกว่าครับ รู้จักตัวของมันมีจุดยืนเป็นของตัวเองค่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนคนอื่นไม่มีใครทำแล้วดีขึ้นเลยค่ะ
ทุกอย่างมันต้องเกิดจากการเริ่มต้นค่ะวันแรกห้าโลวันที่สอง ห้า หกโล
วันที่สามแปดโลมันก็ต้องทนผ่านวันเวลา
มันจะดีขึ้นนะคะขอให้อดทนนะคะฝากด้วยนะคะ
ซื้อผ่านออนไลน์ได้นะคะ เฟซบุ๊คค่ะระฆังทองน้ำปลาหวานนะคะ
เต็มอิ่มกันไปเลยนะครับกับที่สุดของการเปิดสูตร
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวดี
ที่รวบรวมไว้เป็นที่สุดมาฝากกันอีก
จะเป็นเรื่องอะไรห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ
อืมมีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมคะ เป็นห่วงสุขภาพแม่ค่ะ กินยาไม่ค่อยตรงเวลา แม่ดื้อใช่ไหม แม่ดื้อนะ ตอนนั้นพี่
เรายังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ซึ่งในวาระดิถีขึ้นปีใหม่แบบนี้
เราก็อยากให้คุณผู้ชมให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี
เราตามสินแสชัยไปที่อารามไทยเสวียนก้วน
หรือมูลนิธิเต๋าธรรมสยามกันเลยดีกว่าครับ
ด้านหลังผมนะครับก็มีเทพเจ้าองค์ที่สูงสุด
เทียนกวนต้าตี้เทพเจ้าแห่งฟ้าแล้วก็สุยกวนต้าตี้เทพเจ้าแห่งน้ำ
แล้วก็ตี้กวนต้าตี้เทพเจ้าแห่งดินอันสูงสุดเจ้าสัวทุกท่านแอบมาไหว้กัน
ข้างหลังผมเนี่ยนะครับคัมภีร์เทพเจ้าเนี่ยติดอยู่ในกำแพง
และตรงกลางนะครับเป็นรูปเทพเจ้าสามพระองค์
เพราะคัมภีร์เนี่ยนะฮะฉายแสงมาหาเราเวลากระทบแสงแดด
สินแสชัยกล้าการันตีเพราะสินแสชัยรู้ว่าที่นี่เป็นของจริง
ถือว่าเป็นเทพที่มีพลังยิ่งใหญ่จริงเลยนะครับ
แล้วแบบนี้ของไหว้และวิธีการไหว้ต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
การไหว้องค์บรมอาจารย์ตรงนี้ก็คือเราเปรียบกับเหมือนกับไหว้ฟ้าดิน
ในการไหว้ตรงนี้เราก็ต้องเตรียมของมงคลนะครับเป็นผลไม้ห้าอย่างนะครับ
ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเทียนหรือเป็นตะเกียงจุดตะเกียงเสริมความสว่าง
แสงนำพาชีวิตให้กับตัวเองส่วนเราจะมีตัวนี้จะเป็นกระดาษซูเซกิม
ในกระดาษซูเต็กกิมก็จะมีทั้งกระดาษไหว้เทพเจ้าชั้นสูง เทพเจ้าชั้นกลาง
แล้วก็เจ้าที่แล้วก็ทหารเทพนะครับในส่วนของข้างล่างที่เป็นก้อนทอง
จะเป็นกระดาษขอโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง
ขั้นตอนการไหว้เราต้องจุดเทียนก่อนนะฮะจุดเทียนข้างซ้ายเสร็จก็มาจุดเทียนข้างขวา
เมื่อเทียนติดแล้วนะครับ เราถึงมาจุดธูปซินแสจะขอพรนะครับ
อธิษฐานให้ทุกคนร่ำรวยสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงการค้าเจริญรุ่งเรืองเป็นเจ้าสัวทุกคน
ครั้งแรกสิงแสก็จะกราบครั้งที่หนึ่งโดยธูปดอกที่หนึ่งก็คือเทพเจ้าแห่งฟ้า
กราบครั้งที่สองโดยทูบดอกที่สองก็คือเทพเจ้าแห่งดิน
กราบครั้งที่สามก็คือเทพเจ้าแห่งน้ำ
แต่การไหว้ก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จได้ทุกครั้งไปนะครับ
จะต้องมีการตรวจสอบว่าดวงชะตาของเรายังดีหรือมีเคราะห์อยู่หรือเปล่า
ตะเกียงนี้นะครับถ้าใครดวงดีไฟอยู่ในตะเกียงอันนี้
ก็จะลุกขอบตะเกียงจะไม่มีเขม่าเลย
ในการเสี่ยงทายแล้วตะเกียงใดที่เป็นเขม่าวสีดำ
ตะเกียงที่มันแตกหรือดับ
แสดงว่าท่านมีเคราะห์หรือกำลังมีเคราะห์หนัก จะต้องตามมาแก้
สินแสชัยขอแนะนำนะครับ มาสักการะและมากราบไหว้และมาขอพร
เทพเจ้าแห่งสังกวนต้าตี้เทพเจ้าแห่งฟ้าแห่งดินแห่งน้ำ
รับรองครับสินแสชัยใช่เลย
ได้รับพลังกันไปเรียบร้อยก็มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่สุด
จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือที่สุดของความดราม่า
เพราะหลายร้านที่ได้มาออกรายการก็ล้วนต้องฝ่าฟันอุปสรรคเสียน้ำตา
ให้กับมรสุมชีวิตที่เข้ามากว่าจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีป้ายแดง
เส้นทางชีวิตของพวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างไปชมกัน
เลยครับ เริ่มจากแหล่งมะพร้าวน้ำหอมชื่อ
ดังกับร้านยุพินมะพร้าวเผาบ้านแพ้ว
ของดีสมุทรสาครที่วันวันหนึ่งเนี่ยเก็บมะพร้าวขายได้ถึง
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกรับเงินเข้ากระเป๋าวันละ สามหมื่น บาท
สร้างรายได้เลี้ยงคนในครอบครัวจนเรียกว่ารวยยกบ้าน แต่เส้นทางการทำมาหากินก็ไม่ได้ราบรื่นไปซะทีเดียวครับ
เมื่อพ่อเปี๊ยกเสาหลักของบ้านประสบอุบัติเหตุจนแขนรับภาระหนักไม่ไหวช่วงนั้นเป็นยังไง
ให้แม่ยุพินเจ้าของร้านเล่าให้ฟังหน่อยครับ จริงจริงมันก็ไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้เรียบง่าย
ใช่มันก็มีอุปสรรคเกิดขึ้นค่ะคุณพ่อเป็นยังไงคะไปตกต้นมะม่วงมาแขนหัก
เอาไปที่โรงพยาบาลเขาก็ให้ข้าวเฝือกมาให้ แล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้ทำงานหนักใช่ไหม
ก็ทำกันพ่อก็ตัดไม่ได้ก็ออยก็ ทำแทนพ่อ อ๋อแล้วถามพ่อหน่อย
คุณพ่อตอนนั้นคุณพ่อตกต้นต้นไม้เนี่ยหมอว่ายังไงบ้างคะ?
รักษาให้ใส่เฝือกพอกอ่าปูนปลาสเตอร์ ไม่ไหวมันบวมเราไปทำงานหนัก
ไปค้ำไปสอยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ อ่าไม่ได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นเรายังไง
ได้ได้ลูกชายอ่าสืบทอดลูกชายทำไมเราถึงมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำสวนมะพร้าว
คือพ่อ คือแขนเขาไม่ไหวครับผมก็เลยมาช่วยเขา
มาช่วยคุณแม่คุณพ่อตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ออกจากเรียนปหกครับ
เกือบสิบปีแล้วครับ น้องเปิ้ลมาช่วยตอนไหน เออออกมสามเลยค่ะพี่
จบมสามก็มาช่วยขายขายของ เราไม่กลัวเหนื่อยกลัวหนักลำบากอย่างเงี้ยคะ
ไม่ไม่กลัวค่ะพี่ แล้วคิดแค่ว่ายังไง ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ค่ะพี่ ค่ะ
ซึ่งความต้องการที่จะช่วยเหลือครอบครัวของทั้งพี่เปิ้ลและน้องออยนั่นเองที่กลายมาเป็นพลังให้ทั้งคู่ทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อให้ครอบครัวได้อยู่ดีกินดี
กับอีกส่วนหนึ่งที่ยังเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพของทั้งคุณพ่อและคุณแม่นั่นเองล่ะครับ น้องออยมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่คนนี้ไหม
รักษาสุขภาพให้ดีๆแข็งแรงนะครับ อยู่กับ ลูก นานๆ อืมแข็งแรง จ้ะ อืมมีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมคะ
แม่ดื้อนะ ลูกเป็นห่วงเห็นไหม ก็รักหมดทุกคนนะลูก
มันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะคุณผู้ชมเนาะแล้วเขาก็ดูแลช่วยเหลือทำอะไรด้วยกันมาจนแบบมีทุกวันนี้ได้นะคะ
เรียกว่าเป็นตัวอย่างของครอบครัวที่อบอุ่นช่วยกันทำมาหากินจริงเลยนะครับ
แต่สำหรับบางร้านการใช้ชีวิตคู่ก็อาจจะไม่ได้เรียบง่าย
อย่างเช่นร้านตายยิ่งเจริญที่เขาเนี่ยมีทุเรียนทั้งก้านยาวและหมอนทองคัดเกรดพรีเมียมเน้น
ขายได้วันละแสนรายได้ต่อเดือนมากถึงสามล้านบาท
แต่เห็นว่าขายดีขนาดนี้พี่ยิ่งเจ้าของร้านก็เคยผ่านจุดที่ครอบครัวแตกแยก
กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจากที่เคยมีพี่ตายสามีคอยช่วยดูแลร้าน
กลับต้องมารับภาระเองทุกอย่างเพียงลำพังตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ไปฟังจากปากพี่ยิ่งกันเลยครับ ตอนนี้พี่ต่ายก็ส่วนยิ่งก็ได้รับโทรศัพท์
แบบมีผู้หญิงโทรมาแบบว่าเขาเป็นแฟนพี่ตาย
จริงตอนแรกยังไม่โกรธแต่เขาไม่กลับค่ะพี่ป้อง
ทั้งที่ตอนนั้นพี่คลอดน้องออกมาแล้ว ใช่มีลูกแล้วค่ะตอนนั้น
แรกๆเลยไหมคะตอนนั้นที่ออกน้อง ตอนนั้นน้องประมาณสามขวบค่ะ
เดี๋ยวก่อนเอ้ยจ๊ะแกถามให้ตรงดินี่เขาบอกว่าพี่ตายโทษนะคะ
ตอนเรามีลูกตอนนั้นทำไมถึงนอกใจเมียไม่สงสัยใครเขียนเนี่ย ไม่กล้าอ่านเลย จริงไม่ใช่เมื่อกี้ แม่แม่ไม่เห็นคำถามแล้วแต่มันไม่กล้าไง คำถามโหดมากเลยโอ้โห ห้าสี่สาม เอ่อ
ต่ายขอโทษนะคะต้องบอกก่อนว่าคือตอนนั้นเนี่ยเรามีลูกละสามขวบเองด้วยอะ ทำไมเราถึงนอกใจ ใช่ครับ

สุดท้ายเก้าเดือนแล้วกลับมา

หมดตังค์ครับหมดตังค์ครับตังค์ไม่มีแล้ว

คิดถึงเขาอะไรก็ได้

จะทุบทุบทุบอย่างนี้เลยอะ
ตอนที่แยกหนูถามนิดหนึ่งตอนที่แยกกันเก้าเดือนเนี่ยเรายังมีใจรักเขาอยู่ไหม?

เราไปรักอะไรเขาจังเลยอะ
ผมมีของดีผมมีของดี

โอ้โหตอนนั้นคือปัญหาครอบครัวนี้ก็บ้านแตกแสลกขาดเลย

ถึงขั้นเหลือเงินในบัญชีแค่สามบาท ใช่

มาได้เพราะลูกคนเดียวเลยค่ะ

ค่ะ แล้วลูกอะเขารักพ่อเขามาก

ตอนที่พ่อเขาไม่อยู่เขาก็ดมเสื้อพ่อเขาทุกวัน

ถ้าเราลองกลับมาอีกสักครั้งหนึ่ง
เพื่อจะให้มันเดินหน้าต่อไปได้

ที่แบบว่ากลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง
และทำให้ครอบครัวเราสมบูรณ์

ขอบคุณครับที่แบบมาขายด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
สัญญาสัญญาหรือเปล่าไม่มีอีกแล้วสัญญาเปล่า ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ แม่ในที่สุดก็ลงเอยกันได้ด้วยดีนะครับ

เราก็ยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างของคู่ทุกข์คู่ยาก
ที่ช่วยกันหาเลี้ยงครอบครัว
ซึ่งเจ้าของร้านก็คือคนนี้เลยครับ
พี่ตาสาวไทยแท้
แต่ได้การยอมรับจากลูกค้าชาวอินเดีย
ว่าอร่อยเหมือนบินไปกินที่อินเดีย

สามารถขยายได้ถึงหกสาขา
แต่ก่อนที่จะมีชื่อเสียงขนาดนี้

เมื่อพี่ราจูผู้ซึ่งร่วมก่อตั้ง

ไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย
เลยทำให้จำเป็นต้องกลับประเทศอินเดีย

คือหลับไปตอนไหนไม่รู้หลับโดยไม่ได้
อาบน้ำนะมันเกิดจากความท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย สะดุ้งตื่นปุ๊บพี่ก็มีความรู้สึก ค่ะ
ว่าเฮ้ยคนเรามันจะตายไม่ได้นะมันต้องสู้
พี่ก็เลย ลงมาแล้วก็จุดเตาแล้วก็ซ้อมทำกับข้าวเลย ใช่ค่ะอยากให้ลูกค้ารู้ว่าเขาไม่อยู่ ทำเองเลย เดี๋ยวนั้นเลย อ๋อ ขออนุญาตพบหน้าพี่
ลาจูนสักหน่อยได้ไหมคะ ค่ะเชิญพี่ลาจูนหน่อยได้ไหม

นินทาอยู่ตลอดนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ค่ะมีอะไร

ผู้ชายข้างๆคนนี้ไหม เดี๋ยวพี่ร้องไห้
หนูจะร้องตามอยู่แล้วเนี่ยสิ

ที่ทำให้พี่มีร้านอาหารอินเดีย

ทุกครั้งที่พี่ท้อหรือพี่แบบ

เขาจะเป็นคนเดียวที่ให้กำลังใจพี่ตลอด

ตอนนั้นพี่รู้สึกว่าพี่มีแค่เขา

จะร้องไห้

ใช่เขาก็เหมือนว่าเป็นคนเดียวที่แบบ
คือบอกพี่ว่ายูทำได้ยูทำได้แน่นอน

ยูเก่งความสามารถอยู่ในตัวยูจริง
เขาเขาจะพูดกับพี่แบบนี้ตลอดเวลาเลย
วันนั้นถ้าไม่มีเขาให้กำลังใจพี่ในวันนี้
ก็มันทำให้ร้านได้เปิดไปถึงหกสาขาอะไรอย่างนี้
คือเขาก็ยื่นมือที่จะมาออบอุ้ม
แล้วก็ช่วยพี่ตลอดเวลา ขอบคุณ มากมากจริงๆ ค่ะ อืมน่ารักมา ก และนี่

ของเศรษฐีป้ายแดงจากปี สองพัน
และเรายังคงค้นหาความสนุก
พร้อมเส้นทางรวยมาฝากกันอีกเรื่อย

ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชม
สุดท้ายนี้น้องใบตองก็มีความคิดเห็นดี

จะเป็นยังไงให้น้องใบตองเล่าให้ฟังดีกว่าครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปีเถาะปีกระต่าย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม
เศรษฐีป้ายแดงกันมาผ่านไปแล้วอีกหนึ่งปีต้องบอกว่าใบตองก็ชื่นใจมากได้รับ feedback แล้วก็คอมเมนต์จากแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงกันมาเยอะมากๆเลยวันนี้ก็เลยขออนุญาตมาอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับของเราหน่อยนะคะ
จากคุณโอเคดาลิงนะคะเขาส่งมาบอกว่าชอบรายการนี้เพราะว่าเป็นรายการที่ดี

ส่วนอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็คือจากคุณแอนนานิตยกัน

ว่าเป็นการนำเสนอร้านค้าร้านอาหารต่างของพ่อค้าแม่ค้า
ต่อสู้ทำมาหากินในชีวิตให้นำพาความเจริญรุ่งเรือง
และมีร้านอาหารแนะนำที่น่าสนใจด้วยสองคอมเมนต์นี้นะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะใบตองจะมอบเสื้อเศรษฐีป้ายแดง
ตัวสวยแบบนี้ให้เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่เลยค่ะ
จริงแล้วต้องขอบคุณแฟนนะคะ
ทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มารวมถึงไม่ได้ส่งนะคะ
แล้วก็ติดตามรายการเศรษฐีป้ายแดงกันมาอีกหนึ่งปีเต็ม
ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขแห่งรวย
สิ่งใดสมปรารถนามีความสุขมากค่ะ